มาดูเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ก่อนที่จะปิดเบรก

คุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปี
ถูกพบว่าคุณป้าเนี่ยถูกปาดคอแล้วเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของตนเองค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตามจนกระทั่งไปเจอตัวคนก่อเหตุ
เป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ห่างกันแค่แปดสิบเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ฆ่าคุณป้าเพื่อที่จะชิงเงินหลักร้อยที่คุณป้ามีนะคะ
จุดเกิดเหตุคือที่หน้าบ้านพักนะคะ
ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวค้างทองไร่อายุหกสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ลำคอสองแผลนะคะหน้าอกต้นขาซ้ายข้อศอกซ้าย
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าสิบตุลาคมประมาณทุ่มนึงเนี่ย
ผู้ตายไปดูทีวีบ้านน้องสาวซึ่งอยู่ใกล้กัน
แล้วสองทุ่มก็เดินกลับมาบ้านโดยขอเงินน้องสาวมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ปรากฏว่าตอนเช้ามีพระสงฆ์บินทบาท
ก็เห็นป้าคั้งเนี่ยนอนอยู่โคนเสาไฟทีแรกเขาคิดว่าเป็นลม

พอเห็นแผลที่คอก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้าน
มาช่วยกันตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
พอตอนเย็นอะแกไม่มีอะไรเพราะว่าบ้านแกไม่มีทีวีใช่ไหมคะแกก็
ไปนั่งคุยกับน้องสาวไปดูทีวีไปดู
แล้วก็แม่แกก็อยู่ตรงนั้นด้วย
แกก็ไปบ้านน้องสาวไปหาแม่

เห็นว่าผู้ตายมีเงินติดตัวไง
คิดว่ามีเงินติดตัวเขาก็เลย
ไม่น่าทำกับแกเลยแกไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครเลยอะ เป็นเหตุการณ์สลด สำหรับคนในพื้นที่มากๆเลยทีเดียวนะคะลูกสาวผู้ตายเนี่ยบอกว่าแม่อยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวแล้วปกติทุกวันเลยเขา ครับ
ก็จะไปดูโทรทัศน์ที่บ้านน้องบ้านน้อง สาวเนี่ยไปทุกวันคาดว่าคนร้ายเนี่ยมาดักทำร้าย ฮะ
แล้วชิงทรัพย์เพราะว่าไม่มีทรัพย์ติดตัวแม่สักบาทหนึ่ง นะคะแต่คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้จบลงในวันนั้นตอนนั้นเลยจับผู้ก่อเหตุหรือว่า ครับ
คนร้ายได้ในที่เกิดเหตุตอนนั้นเลย
ระหว่างที่เขากำลังชุนละมุนกับเหตุการณ์น่าสลดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ปรากฏว่านายใหญ่สะศรีอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
ก็เดินวนเวียนอยู่แถวนั้นด้วยท่าทางมีพิรุษ

ก็เลยเชิญตัวนายใหญ่มาสอบปากคำ
ปรากฏว่าเสื้อผ้าของนายใหญ่มีรอยเปื้อนเลือด
เอาล่ะสิคราวนี้ตำรวจตามไปค้นที่บ้านเลย
ไปเจอค่ะไปเจออาวุธมีดไปเจอเงินสดแปดร้อยเจ็ดสิบบาท
ไปเจอกระเป๋าสตางค์ของผู้ตาย
คราวนี้ถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักเลย
ตอนแรกนายใหญ่ปฏิเสธหนักแน่นเลยนะคะไม่ได้เป็นคนทำ
แต่ว่าสุดท้ายจนมุมด้วยหลักฐานค่ะไม่ว่าจะเป็นอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เงินของผู้ตายสุดท้ายยอมรับสารภาพค่ะ
ว่าเป็นคนทำจริงเพื่อที่จะต้องการชิงเงินของผู้ตาย
แล้วตอนที่ก่อเหตุก็อยู่ในอาการมืนเมา
เขาบอกว่าเห็นผู้ตายเดินกลับบ้านแล้วรู้
ว่าผู้ตายเนี่ยพกเงินติดตัวก็เลยเข้าไปขอ
แต่ผู้ตายไม่ให้แถมยังด่าทอก็เลยเอามีดแทงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งครั้ง
ผู้ตายต่อสู้แล้วร้องให้คนช่วยก็เลยจะแทงซ้ำ
แต่ว่าผู้ตายยกแขนขึ้นมาบังก็เลยโดนแทงที่ข้อศอกและต้นขาซ้าย
แล้วสุดท้ายก็ปาดคอผู้ตายอีกสองครั้งจนเสียชีวิตค่ะ
เอาเงินผู้ตายไปซ่อนที่บ้านคือพยายามนะคะที่จะทำลายหลักฐาน
คราบเลือดเอามีดไปซ่อนแต่ตนเองเนี่ยตอนก่อเหตุเนี่ยเมา
มีอาการมืนเมาก็เลยไม่สามารถทำลายหลักฐานได้แล้วก็จนมุมในที่สุดค่ะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวพยายามจะถามนายใหญ่นะคะ
บอกว่ามีแรงจูงใจอะไรทำไมถึงทำ
ก็ได้รับคำตอบเพียงสั้นบอกต้องการจะยืมเงินไปซื้อเหล้า
แต่เขาไม่ให้ก็เลยแย่งกระเป๋าเงินแล้วเขาวิ่งตามก็เลยก่อเหตุขึ้นค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติและพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง
แล้วถูกดำเนินคดีมาแล้วสองครั้งค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์ผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะนี่
นี่คือเหตุการณ์จับผู้ร้ายได้ในที่เกิดเหตุในวันนั้นเลยนะคะ